พาไปดูภารกิจนะครับของพี่น้องชาวสมุทรสาคร
เขาช่วยกันในการที่ผลักดันโลมาให้ออกจากพื้นที่ที่อันตราย

เพราะว่าปลาเนี่ยเพราะโลมาเขาไหว้มาหากินใกล้ชายฝั่ง
แล้วก็มาติดแนวไม้ไผ่
ทีนี้ชาวประมงชาวบ้านเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือให้โลมานี้
ออกไปจากพื้นที่ตรงนี้กลับสู่ทะเลคืนถิ่นของเขาให้ได้
ดูภารกิจตรงนี้ชาวบ้านเขายืนมุงดูกันอยู่
หลังจากที่พบโลมาอีราวดีนับสิบตัว
ไหว้เข้ามาหากินสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งจังหวัดสมุทรสาคร
แต่กลับออกไปไม่ได้คุณเนี่ยเขาก็ ติดกันอยู่ตรงนี้ ค่ะ อืม
โดยชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จากศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชาย
ฝั่งที่สองกว่า ยี่สิบ คนก็เลยต้องนอกจากสังเกตการณ์
แล้วก็ต้องลงไม้ลงมือในการต้อนฝูงโลมาอิรวดีออกทะเล
นะครับก็เขาติดอยู่หลังแนวไม้ไผ่ชะลอคลื่นอยู่นานนะคุณนะครับ
บริเวณใกล้พื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลน
หมู่หกตำบลบางย่าแพรกอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ตอนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหตีล้อมต้อนฝูงโลมา
แต่กว่าจะต้อนได้ทั้งหมดเล่นเอาเหงื่อตกกันเลยนะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้เพราะโลมาแต่ละตัว
พากันว่ายน้ำไปคนละทิศละทางเลยคุณ

เล็กมากแล้วมีเขามีกว่าสิบกว่าตัว
ชาวบ้านต้องพยายามช่วยกันตีวงให้แคบลง
ตีวงล้อมเขาแล้วก็ควักน้ำ
ไปไปทางนู้นลูกไปทางนู้นนะฮะ

เขาพูดว่าอย่างนั้นเหรอ เขาพูดเขาพูด ผมภาค

โลมาเป็นอย่างนี้นะฮะนะครับ

เขาก็จะดิ้นหนีเขาว่ายน้ำตีน้ำหนีไปนะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลารวมแล้วคุณ

กี่ชั่วโมงคะ โอ้โห สามชั่วโมง
ภารกิจนี้ยาวนานสามชั่วโมงแต่ก็ภูมิใจนะครับ
โดยคุณพี่รุ่งเรืองลิ้มเรืองอำพลนะครับ

จะช่วยชะลอคลื่นป้องกันการกัดซ้อ

ที่เข้ามาหากินสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่งนะครับ
เนื่องจากแนวไม้ไผ่อย่างที่คุณสุภาษาราบอก
มีช่องว่างเพียงแค่หนึ่งเมตรหนึ่งช่องเท่านั้นเอง
ตอนนี้มีการเสนอวิธีการแก้ไขด้วยกัน
ให้มีช่องว่างระหว่างแนวไม้ไผ่มากขึ้น
เพราะหากฝูงโลมาเข้ามาหาทางออกไม่ได้
ถ้าไม่มีใครมาพบเห็น สิบ ตัวนี้จะเป็นยังไง นะครับ อ๋อ
น่าสงสารก็ช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ